เรียกว่ารู้ซึ้งถึงหัวอกแม่กันเลยทีเดียวค่ะ

คนนี้โอ้โหดังมากในโลกโซเชียลนะคะ

เพราะว่านางติดตามข่าวลาลาเบลนะคะ
แล้วก็คดีโอ้โหน้องดงน้องเดียตอนนี้วุ่นวายมาก

บางคนก็มองว่าโทษนะคะใช้คำนี้เลยอาชีพพิตตี้เนี่ยขายตัวเช้าโชว์มอมยา
นางบอกว่าไม่นะคะ ตอนนี้ชีวิตนางเนี่ยก็มีลูกละสาม ขวบนะคะ มีสามีปกตินะคะ แล้วนางก็บอกว่าอาชีพพริตตี้เนี่ยจริงๆเลี้ยงครอบครัวได้ด้วยนะคะ อะไปฟังความรู้สึกดีกว่านิกกี้นะคะ บอกว่านางร้องไห้เลยนะคะ ดูข่าวลาลาเบล ค่ะ ค่ะ

กี้มองว่า เราไม่สามารถคอนโทรลคนในงานได้อยู่แล้ว
พอไปถึงตรงนั้นเนี่ยพอคนเมาดื่มเหล้าเข้าไปก็อาจจะแบบเกิดอารมณ์ได้
เราก็ควบคุมเขาไม่ได้แต่เหตุการณ์นี้มัน
ช็อกมากเลยนะคะสงสารมากด้วยแล้วก็
ไม่อยากให้ใครมาทำอย่างนี้กับผู้หญิงคนอื่นอีก
ก็ร้องไห้เพราะว่าเรามีลูกไงมันแย่มากนะคะแล้วก็ยิ่งเราดูสัมภาษณ์จากคุณแม่น้องพูดว่า ลูกสาวก็ถามหา
สะเทือนใจนะว่าทำไมอะเรื่องนี้มันถึงเกิดขึ้นกับ เด็กผู้หญิงคนนึงอะที่อยากหาเงินมาเลี้ยงพ่อแม่อย่างเงี้ยหรือก็ลูกสาวอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องบอกว่าจริงๆพิตตี้ก็มีแบบทั้งที่ดีแล้วก็แบบว่าที่ทำ
คือมันก็ทุกสาขาอาชีพแหละมีทั้งดีทั้งไม่ดีปนกันไปนะคะแต่ว่าอย่างคนที่เขาทำแบบอาชีพนี้จริงอย่างพี่นิกกี้เนี่ยเขาทำมายาวนาน
แล้วก็ไม่อยากให้ใครมาดูถูกในแบบอาชีพของเขานั่นเองนะคะ